ครับมีชาวต่างชาติคนหนึ่งก็เดินลักษณะคลุมคลั่งนะฮะอารวาสไล่เอากุญแจไปไขรถชาวบ้านสุดท้ายแล้วก็ให้พระท่านมาช่วยระงับเหตุ
อ่าคือพระท่านก็บอกว่าไม่รู้หรอกว่าไปก่อเหตุอะไรมา เห็นมันนั่งนั่งอยู่ก็เลยนี่ให้ศีลให้พรเอาฝาบาทโขกไปที่หัวโป๊กทีนึงโอ้โหสงบเลยนะฮะ ค่ะ

อ่า ก็ไม่ถึงขั้นโขกนะแตะเบา

ถ้าโขกก็ยุ่งเลยนะฮะ อ่านี่ ค่ะ
แล้วพระท่านก็เดินไปแต่ก่อนที่จะไปเจอ หลวงพ่อเนี่ยนะฮะ

ไปนั่งยกมือไหว้พระนี่เห็นไหม
นี่ก่อนที่จะไปเจอพระนี่เดิน

แล้ว ล้วงเอากุญแจขึ้นมาถือ

แล้วไปไล่ไขรถชาวบ้านเขาซึ่งไม่ใช่รถตัวเองนะฮะ

หรือยังไงคะหารถตัวเองไม่เจอ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงหน้าร้านซักรีดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตะบลหนองปลือ
อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
ทำปากจู้นี่ชาวบ้านเขาก็เดินดูกันเขาก็เห็นกันแล้วนี่
เดินชี้มือชี้ไม้
นี่ฮะชาวบ้านเขาก็โทรเรียกตำรวจสพเมืองพัทยานะฮะ ค่ะ
เพื่อให้มาช่วยระงับเหตุเกรงว่าจะคลุ้มคลั่งหนักไปกว่านี้
แต่อยู่ดีเนี่ยเดินมาถึงหน้าร้านซักรีดตรงนี้เนี่ย
มีคนเขากำลังรอใส่บาทอยู่ ก็เลยเดินไปนั่งด้วย
นี่หลวงพ่อท่านก็นี่ให้ศีลให้พรอะไรเสร็จ
เอาฝาบาดแตะหัวไปทีนึง เออหยุดเลย สงบเลย
ค่ะ หรืองง ไม่รู้ว่าสงบเลยเนี่ยฮะ
สุดท้ายเป็นจังหวะที่ตำรวจมาพอดีนะครับท่านผู้ชมครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุพอดี ก็มีเดินยังเดินเดินอยู่นิดหน่อย
แต่ก็ยอมให้ควบคุมตัวแต่โดยดีแล้วเจ้าหน้าที่ก็พาขึ้นรถไป
สพเมืองพัทยาค่ะ แม่ค้าแถวนั้นนะฮะบอกว่าชายชาวต่างชาติคนนี้
ก็ไม่ได้ถึงขั้นมีพฤติกรรมที่จะทำร้ายใครหรอก
นี่ตำรวจมาก็ถอดทรงถอดเสื้อแล้วนะเห็นไหมแต่อาการคล้ายเหมือนกับเมา
ยังไม่ถึงขั้นอลวาดทำร้ายใครแต่เดินเนี่ยเอากุญแจอะไรก็ไม่รู้
ไปไล่ไขรถชาวบ้าน แล้วเริ่มพูดจาแบบ พูดไปนู่นนี่นั่นเรื่อยเปื่อย
ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะรุนแรงขึ้น นี่สุดท้ายก็ก่อนที่ตำรวจจะมานะฮะ ค่ะ
พระท่านก็เป็นพระวัดชัยมงคลพระอารามหลวงที่พัทยาใต้
ท่านมารับบาทแถวนี้เป็นปกติทุกวันอยู่แล้วตอนเช้านะครับ
ก็เลยให้สินให้พรไปทีจนสงบนะฮะเราไปหาพระรูปนี้มานะครับ
พระมหาประยูนนะฮะ ท่านเป็นพระลูกวัดวัดชัยมงคลพระอารามหลวงนะฮะ
พ่อท่านบอกว่าเห็นชายชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยมานั่งอยู่
ก็ดูสีหน้าแววตาดูน่าสงสารท่านก็ใช้ฝาบาทเนี่ยแตะไปที่ศีรษะ
เหมือนกับเป็นการให้สินให้พรซึ่งท่านจะทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
กำลังใจ ก็เหมือนว่าทุกครั้งที่ไปบิณฑบาตก็จะเอาฝาบาตรแตะเพื่อให้ กำลังใจ แต่แต่ ไม่รู้เลยว่าฝรั่งคนนั้นเขาเกิดอาการคลุ้มคลั่งก่อนหน้านี้ ค่อยๆแตะกำลังใจ เขา ไม่รู้ ไม่รู้มารู้สึกรู้สึกว่าเขาเป็น คนดี อาการนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะอาการที่ลักษณะนี้ก็ถือว่าดีสำหรับเราเรียนนะ ก็เลยแตะไปทีนึง

ส่วนตัวชายชาวต่างชาติคนนี้นะครับสพมพัทยาที่คุมตัวไปเนี่ย
บอกว่าตรวจสอบแล้วนะครับเขาก็เป็นชาวรัสเซียอายุยี่สิบหกปีนะครับ
เข้าไทยมาเมื่อสิบแปดกันยายนที่ผ่านมานะฮะ
วีซ่าเพิ่งหมดอายุเมื่อสิบเจ็ดตุลาคม หมดไปวันสองวันนี้เอง
ก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องอยู่ไทยเกินกำหนดนะฮะ overstay นะครับ

แต่ก็ดีนะคะก็ยังสงบลงได้ ครับ